ดูความคืบหน้าคดีที่กำนันทวีศักดิ์กำนันตำบลปที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ถูกคนร้ายดักยิงถล่มรถกระบะนะฮะ
กำนันกับลูกชายคนเล็กก็บาดเจ็บสาหัส
ภรรยากับลูกสาวคนโตก็เสียชีวิตนะครับ
วันนี้มีความคืบหน้าเรื่องของคดีนะครับที่ปมน้ำหนักนั้นเจ้าหน้าที่ก็ยัง เพ่งไปที่คดียาเสพติดนะครับ
ส่วนนี้คือบรรยากาศงานศพของภรรยาของกำนัน
วันนี้เป็นการจัดพิธีศพเป็นวันสุดท้ายนะครับ
ก็ตามพิธีของชาวมงค์นะครับมีนายอำเภอเวียงแก่นนายคำรณศรีโพ
พร้อมกับตัวแทนหน่วยงานราชการในพื้นที่
ตัวแทนกลุ่มเครือข่ายชาวมงค์ในภาคเหนือ
แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่มาร่วมงานศพนะครับ
เสียชีวิตพร้อมกับลูกสาววัยห้าขวบนะฮะ
ส่วนกำนันทวีศักดิ์บาดเจ็บสาหัสพร้อมกับลูกชายวัยสามขวบ
งานศพวันนี้จัดขึ้นที่บ้านพักในหมู่บ้านห้วยหาน
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
เป็นไปตามพิธีชาวมงค์นะครับหลังจากจัดพิธีศพวันนี้แล้ว
ก็จะมีพิธีฝังศพในวันพรุ่งนี้
จะนำไปฝังพร้อมกับใกล้กับหลุมฝังศพของลูกสาว
จัดขึ้นไปก่อนหน้านี้ซึ่งอยู่ที่บริเวณสวนยางพาราของครอบครัว
ในพื้นที่อำเภอเทิงคือตามพิธีชาวมงค
ถ้าคนในครอบครัวเดียวกันเสียชีวิตพร้อมกัน
เขาจะไม่จัดพิธีวันเดียวกันแยกช่วงเวลาเลย
ทั้งพิธีงานศพแล้วก็พิธีฝังศพนะครับ
อำเภอเวียงแก่นบอกว่าความคืบหน้าการตรวจสอบปืนลูกซองของทางราชการ
ที่เรียกมาจากกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่สามร้อยสิบห้ากระบอก
เพราะว่าหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุพบว่าคนร้ายใช้ปืนลูกซองเนี่ยนะฮะ
ทางฝ่ายปกครองได้เรียกมาตรวจสอบแล้ว
ทั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบที่ให้ไปก็เอามาด้วย
ตอนนี้ก็กำลังรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์อยู่
ว่าจะมีปืนจำนวนดังกล่าวไปใช้ในการก่อเหตุ
ดักยิงกำนันทวีศักดิ์หรือไม่
ส่วนความคืบหน้าด้านคดีตำรวจยังคงระดมกำลังลงพื้นที่
สืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ก็มุ่งปมการสังหารไปที่การ เชื่อมโยงกับคดีการจับยาเสพติดล็อตใหญ่
สองคดีที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ตรวจยึดยาบ้าได้เก้าล้านสี่แสนเมตร
ยาไอซ์เจ็ดร้อยแปดสิบแปดกิโลกรัมมูลค่ากว่า สองพัน ล้านบาท
อีกคดียึดยาไอซ์ได้กว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมในพื้นที่จังหวัดพยาว
แต่ทีนี้ผู้ต้องหาเนี่ยมีผู้ต้องหาที่เป็นคนในพื้นที่
ที่กำนันทวีศักดิ์เขาทำหน้าที่อยู่ทำหน้าที่อย่าง เข้มข้น
แล้วก็แข็งขันมากในการแจ้งเบาะแสแจ้งข่าวกับทางการ
ก็เลยไม่รู้ว่าจะถูกล้างแค้นหรือเปล่า
การสืบสวนยังพบว่ากลุ่มมือปืนที่ก่อเหตุตอนนี้
หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วด้วยนะครับ
แต่ชุดคลี่คลายคดียังเดินหน้าตามล่าตัวอยู่นะครับ
เพราะว่าอาจจะมีผู้ต้องหาหรือว่าผู้ต้องสงสัยที่เหลือ
หรืออาจจะไปเชื่อมโยงกับขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ

ตำรวจพอรู้ตัวผู้ร่วมก่อเหตุแล้ว
แต่ขอรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนกว่านี้อีกนิด
แล้วเดี๋ยวจะขอสารอนุมัติออกหมายจับต่อไป